เขาบอกว่าเหมือนตำนานนางผมหอมเลย
มีคนเคยไปขอว่าขอได้ไหม
ปมผมเนี่ยตัดให้หน่อยเป็นแสนเลยนะคะเธอบอกไม่ขายนะคะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ที่มีผมแปลกชื่อว่านางหวนการสัง
อายุเจ็ดสิบสามปีค่ะอยู่ที่อุทัยธานี
คุณผู้ชมเห็นไหมคะลักษณะผมมันแปลกนะ
ออกมาแล้วมันเป็นปมเป็นก้อนเลยอะพันม้วนติดกันเลยบางคนนะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่ต้องไปทำค่ะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ
บางคนเรียกกันว่าช่อผมผี นางหวนเปิดเผยว่า
ตัวเองอายุตอนอายุสี่สิบห้าฝันบอกว่ามีกุมารสองตัวมาขออยู่ด้วย
ในฝันถามไปว่าจะมาอยู่ยังไงกุมารทั้งสองคนก็ตอบว่าขออยู่บนหัวแล้วกัน
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะผมยาวขึ้นเรื่อยแต่พอยาวมันไม่ยาวลากไปที่พื้นสิครับ
มันยาวแล้วมันขมวดเป็นปม ใช่ค่ะติดหนังศีรษะแบบนี้เลยนะคะ ขดขดเนี่ยเนาะ
ประมาณสามปีที่แล้วค่ะมีพระมาขอทำพิธีขอตัดผม
จะเอาไปใส่ในยอดเจดีของวัดที่เชียงใหม่

หลังจากตัดผมออกไปแล้วผมที่ขึ้นมาใหม่
มันก็เหมือนเดิมอีกค่ะเป็นก้อนอีก

ตอนนี้ยาวประมาณยี่สิบเมตรหรือแปดนิ้ว
ไม่อยากตัดอีกแล้วนะคะแล้วก็จะปล่อยให้ยาวต่อไป
ส่วนเวลาที่สระผมหลังจากสระเสร็จหลายคน

ไม่คลายค่ะก็เป็นก้อนแบบนี้เหมือนเดิมนะคะยังคงเกาะม้วนกันติดแบบนี้
ก่อนหน้านี้มีคนเคยเข้ามาหาอยู่บ่อยจะขอตัดผมเอาไปทำของขลัง
แต่นางหวนค่ะบอกไม่ตัดหรอกไม่ขายผม
เพราะถ้าตัดผิดวิธีเธอบอกกลัวตัวเองจะไม่สบาย

กุมารทั้งสององค์ที่มาคุ้มภัยให้
มาในลักษณะมาอาศัยอยู่ในผม

อืมแล้วเชื่อว่าอะไรฮะเชื่อว่า
เชื่อว่าเขาจะมาคุ้มครองเรา
คนแบบคนก็ตายไปจากชาติไหนจะชาติไหน
ไม่ตอนตอนที่ที่ผมตอนแรกที่ว่ามีคนมาบอกอะไรนี่
มาบอกว่าจะขออยู่ด้วย
หวนเล่าต่อนะคะบอกก่อนหน้านี้มีช่างวาดรูป

ให้กับทางวัดที่ตัดผมไปให้

ใช่ไว้ตรงผนังห้องน้ำเป็นภาพตอนผมยาวแทบจะสุดถึงปลายเท้านะ
ใครที่มาเห็นรูปนี้ก็ตั้งฉายาให้ว่านางผมหอมตามตำนานที่มีมาแต่โบราณค่ะ